ออกมาจอ

กลับเข้ามาสู่การแข่งขันนะครับ
ภารกิจพิชิตฝันเพื่อชุมชนกับเงินรางวัล

เรียกว่าจะมีรอยยิ้มหรือน้ำตานะครับ
ก็ถึงเวลาช่วงนี้นะครับ

ค่ะ ขอ กับช่วง ขอแรง
ช่วงขอแรง
ตอนนี้อยู่กับผมเรียบร้อยนะครับ

ท่านนี้เป็นคุณแม่

โรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้ายนะครับ
ท่านผู้อำนวยการกนกวันไข่แก้ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้ท่านผู้อำนวยการมากับทีมโรงเรียนนี้ที่ได้รับรางวัลนะครับ
เกี่ยวกับเขาเรียกการอนุรักษ์เนี่ยนะ

เชิญค่ะ
โรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้าย

ดีกรีไม่ธรรมดาจริงนะ

โรงเรียนที่มีการจัดการขยะอย่างดีเยี่ยม

ยังมีโครงการปลูกผักตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง
เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ทางด้านเกษตร
แถมผักที่ปลูกได้เนี่ย
โรงเรียนยังให้เด็กนำกลับไปปรุงเป็นอาหาร
เพื่อรับประทานกับครอบครัวอีกด้วยนะ
แต่น่าเสียดายครับที่แปลงผักแห่งนี้เนี่ย

มีหน้าตาแบบนี้
ผักที่เราปลูกทุกต้นทุกสวน

มีพล่า

ได้ทุนหนูก็จะมาทำเป็นมุ้งไว้ครอบแปลงผักอะค่ะ
เพื่อที่จะไม่ให้แมลงไม่ให้พืชไม่ให้ศัตรูพืชมากัดกินค่ะ
ผักของเราจะได้สวยงามแล้วก็นำไปแจกจ่ายให้กับน้องๆพี่ๆในโรงเรียนต่อไปค่ะ
เหล่าครูและผู้ปกครองครับจึงตั้งใจว่าจะต้องช่วยกันหาเงินทุน
เพื่อนำมาสร้างมุ้งหรือทำโรงเรือนเพื่อให้ผักของเด็กๆเนี่ยไม่ถูกเจ้าแมลงกัดกินแบบที่เห็นนี่แหละครับ
โดยวิธีการหาเงินทุนในครั้งนี้
ก็คือการร่วมแรงร่วมใจกันฝึกซ้อมและเตรียมตัวเพื่อไปแข่งขันเกมในช่วงขอแรง
เพื่อชิงเงินทุน สามหมื่น บาท
ว่าแต่ความพยายามครั้งนี้เนี่ยจะได้รอยยิ้มหรือมีน้ำตา
มาเป็นกำลังใจให้พวกเขากันดีกว่าครับ
นี่แหละค่ะถึงเป็นที่มาของเกมที่เรา เกมวันนี้ เกม ครับ
เกมนี้มีชื่อว่าพับถุงนมเพาะชำผักสวนครัวค่ะ
ติกาการแข่งขันเกมพับถุงนมเพาะชำผักสวนครัว
ชาวบ้านจะต้องช่วยกันพับถุงนมและกรอกดินเพื่อปลูกต้นไม้ให้ได้ทั้งหมดห้าสิบต้น
ภายในเวลาสองนาทีครับ
หากทำสำเร็จก็รับไปเลยทันที สามหมื่น บาท
แต่ถ้าหากทำไม่สำเร็จหรือเกินเวลาที่กำหนดก็จะลดลงเหลือแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
พร้อมนะครับ สองนาที ห้าสิบถุง พร้อม หนึ่งสอง ค่ะ
แล้วเป่าเสียงนกหวีดถึงเริ่ ม เย้ ย
เขาอยู่ตรงนู้นนะไอ้นี่ ใจเต้นหมด

ถ้าสี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หนึ่งสองสาม

โหเร็วมาก เร็วมาก เร็วเร็ว

เร็วมาก เร็วมากเร็วมาก

ผักต้องไม่ตายนะฮะ
ผักต้องไม่ตายนะครับผักต้องไม่ไม่ตาย นะฮะต้องทำให้เรียบร้อย ครับ
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว

เร็ว เร็วเร็ว ผักต้องไม่ตายนะครับผัก
ไม่ตาย ผักต้องไม่ตาย ผักต้องไม่ตาย เร็วเร็วเร็ว เวลาใกล้แล้วเวลาใกล้แล้ว เอาเร็ว
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

แล้ว

เร็ว ดูสิพ่อแม่พี่น้อง

เร็ว
พอแล้ว

ก่อน หมดแล้วกด
เอาละครับ

สิคุณฝน ถึงหรือเปล่า อ่า

นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองอ่า นี่ยี่สิบแล้ว อ่า one two three four five six seven eight nine ten อ่าสามสิบ อันนี้ขอภาษาจีนค่ะ เจ๊กหนอซาสี่โงโลกเจ๊กโป้ยเก้าจับอ่า อันนี้ขอภาษาโปรตุเกสค่ะ ฮรังปะเรกตังปะ
งประเริง เออ ยังได้อยู่ ลักษณะออกเขมร หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้ เวลา โอ้โหโอ้โหดูดูดูดูดูเขา ตอนนี้
ถือว่าผ่านไปแล้ว ยังไง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ได้ จะได้สามหมื่นหรือไม่อยู่ในมือของ เรือนขวัญ ได้แน่นอน เรือนขวัญเอง
นะครับ เอาหมื่นห้าไปเลยไม่ต้องดูเวลาเอาหมื่นห้าไปเลย
ใจร้าย
ไม่เอาเหรอ ถ้าเวลาเกินนี่ไม่ได้เลยนะไม่ได้นะ ถ้าเวลาเกิน
อาจารย์หนูถามหน่อยถ้าไม่ได้เนี่ยเสียใจไหม ใช่ ไม่เสียใจค่ะ

เฉลยดีกว่าเฉลย เวลาที่ทำไปคือ เฉลย หนึ่งนาทีสามสิบสี่วินาที ทำสำเร็จ ทำได้
๑นาที๓๔วินาที

ขอแสดงความยินดีกับเหล่าเด็กและชาวชุมชนเทศบาลบ้านบ่อฝ้ายด้วยนะครับ
ที่ปฏิบัติภารกิจสำเร็จ
แบบนี้เนี่ยก็รับทุนไปพัฒนาแปลงผักสวนครัวกันเลยครับ

รายการอบจมหาสนุกกับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
มอบเงินสนับสนุนไป สามหมื่น ให้ไปทำโรงเรือน นะครับ ค่ะ
ที่เป็นมุ้งขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ

ท่านรองก็จะสนับสนุนเพิ่มเติมไปอีก เก้าหมื่น ไม่น่าเชื่อ
ก็ได้ในรายการนี้เดี๋ยวคราวหน้ามามอบให้อีกก็ได้ค่ะ

ก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่ ที่ทีมงานของเราไม่ว่าจะเป็นคุณครูผู้ปกครองนะคะ ค่ะ
ตั้งใจซ้อมมาแล้วก็ประสบความสำเร็จ
และที่ลืมไม่ได้ก็คือรายการทางช่องไทยรัฐทีวีค่ะ
อิ่มเอมวันนี้ไม่มีร้องไห้มีแต่รอยยิ้ม
ความสุข happy วันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนหัวหินมากๆนะคะ

ที่สำคัญเดินทางแบบปลอดภัยสบายใจต้อง Isuzu D-Max
ครับ
โรงเรียนหัวหินก็นี่โอ้โหดูสบายเลยวันนี้เราไม่ต้องโดนแดดเลยนะ

เด็กน้อยนะเด็กน้อยมาจากโรงเรียนบ่อฝ้ายที่ท่านผู้อำนวยการอยู่เนี่ยนะครับ
ขอบคุณครูผู้ปกครองน้องจากโรงเรียน
เทศ บ้านบ่อสร้อย เย้
จังหวัดของท่านนะคะมีของดีของเด็ดที่ไหนอย่ารอช้า
ส่งข้อมูลมาให้เราค่ะที่ เฟซบุ๊กแฟนเพจอบจมหาสนุกนะคะ
ครับผมเอาละครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ
สนุกทุกที่โชว์ของดีทั่วเมืองไทยสามัคคีกันทุกวัยสู้สุดใจ
เพื่อชุมชนวันนี้ลาไปก่อนอบจมหาสนุกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วจ้ากิจกรรมประจำสัปดาห์กับของที่ระลึกจากรายการ
อบจมหาสนุกเพียงกดไลค์กดแชร์และตอบคำถามเข้ามาในเฟซบุ๊ก
อบจมหาสนุกว่าช่วงขอตอบตลาดแตกเราไปเล่นเกมที่ตลาดอะไร
ระหว่าง หนึ่ง ตลาดฉัตรชัย
หรือสองตลาดฉัดศิลา

ที่ตอบคำถามถูกต้องและทำตามกติกาสองท่าน
ในวันศุกร์ถัดไปหลังจากรายการออกอากาศนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป